ไปที่โคราชบ้านเห่าบ้าง

มันก็จะมีแมลงออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ
แต่มันที่มันแปลกตรงที่ว่าชาวบ้านนี่สิ
กางมุ้งทำไมตอนกลางคืน

ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ก็ทำไมอะทำไมไม่นอนอยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็เลยตามไปดูคุณผู้ชมครับเนี่ยก็เลยเห็นคุณพี่เนี่ยนะ
เขามากางมุ้งแล้วก็ส่องไฟอยู่ตรงเนี้ยค่ะก็เลยเข้าไปถาม
พี่พี่มาทำอะไรตรงเนี้ยเขาบอกว่าก็มารอดักจับแมงดานายังไงเรา
ช่วงนี้มันเยอะหลังจากที่เสร็จสิ้นฤดูการเกี่ยวข้าว
มันก็จะมีการมาจับแมงดานาไปหาอยู่หากินกันไปโดยเฉพาะอากาศเย็นๆแบบนี้เขาบอกมีเยอะ พี่ที่ว่านี้ก็คือพี่พุทธิพงษ์ชูชื่น ค่ะ
เขาบอกว่าหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนะคะ
จะมีแมลงออกมาเยอะแยะเลยชาวบ้านก็ต้องใช้วิธีการจับ

ค่อยมาค่อยมาพี่เขาใช้ไฟส่องอุ้ยมันเต้นท่าเหมือนช่างภาพผู้ชาย ใช่ปะ

เดี๋ยวให้คุณชิสาพูดอีกทีเต้นเหมือนอะไรนะ
เต้นท่าเหมือนช่างภาพเมื่อเต้นเพลงเขยิบเขยิบ
อ๋อ พอคุณพูดแบบนี้ช่างภาพก็ทำไงรู้ไหม ต้องเปิดเพลง

ไม่ใช่มันเป็นหน้าเดินของมันนั่นแหละ
แต่ว่าวิธีการจะจับแมงดาได้มันต้องใช้ไฟ

แล้วทีนี้จับแมงดาได้เอาไปขายเนี่ยตัวหนึ่งแพงไหม

คือที่ตัวผู้มันแพงกว่าเพราะกลิ่นมันหอมกว่า
เวลาเอาไปทำอาหารเอาไปตำน้ำพริกเนี่ยโอ้โหรสชาติดี
ก็ขายได้แต่ว่าตัวไหนก็ขายไปเถอะ
ที่เขาจับขายได้เฉลี่ยวันละสองสามร้อยบาทไม่ธรรมดา
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่
พูดไปนะวันไหนอากาศเป็นใจเนี่ยจับได้เยอะ
ขายได้วันละกว่าพันห้าร้อยบาทเลยทีเดียว นี่ไง โอ้
เราถึงถามคุณผู้ชมว่าเคยทานแมลงอะไรกันบ้าง
ว่าแมงดาเนี่ยเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่คุณผู้ชมทางบ้

ก็คือจะทำน้ำพริกแมงดาแมงดาแบบนี้เอาไปตำน้ำพริก

อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ลองทานดูผมตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่ทานนะไอ้น้ำพริกแมงดาเนี่ย
แต่พอได้กินไปครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหคุณจะติดใจอันนี้เรื่องจริง
หลังจากที่เขาทานแมงดาไปนะคะเขาไม่หยุดทานแมงดาอีกเลยค่ะ
เขาเจอเขาจับกินจับกินเลยนะคะ
โอ้โห มันจะ เก่งเกินไปแล้ว แล้วก็เต้นด้วยขยับขยับขยับขยับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ว่า ค่ะ